การเล่นลูกข่างเป็นของเล่นพื้นบ้านที่เป็นกิจกรรมการเล่นกลางแจ้ง และเป็นการเล่นทั้งแบบคนเดียวและแบบรวมกลุ่มกันของเด็กๆ
โดยวิธีการเล่นลูกข่างเน้นให้เด็กใช้ทักษะของการรักษาสมดุล
คือการทำให้ลูกข่างหมุนทรงตัว
เด็กจึงต้องหาวิธีเฉพาะตัวเพื่อให้ลูกข่างของตนเองหมุนได้นาน
ซึ่งเคล็ดลับอยู่ที่การพันเชือกให้แนบกับตัวลูกข่างให้มากที่สุดและแน่นที่สุด
เพื่อเวลาจังหวะการโยนลูกข่างไปกลางวงพื้นที่ลูกข่างจะได้ทรงตัวหมุนได้นาน